เด็กหญิงอายุสิบสองขวบโดนพ่อเลี้ยงข่มขืนแม่ก็อยู่ในห้อง
แต่แม่ไม่ห้ามคุณรู้ไหมครับว่าเด็กสะท้อนเรื่องนี้ออกมายังไง
เขียนเรียงความส่งครูครับ
ก็เข้าไปช่วยน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะคือพาพ่อแท้ไป
ไปแจ้งความที่สพลำลูกกาเพราะว่าถูกพ่อเลี้ยงอายุห้าสิบเก้าคมขืนครับ
แล้วพ่อพ่อเลี้ยงพยายามจะเคลียร์ด้วยนะบอกเดี๋ยวจะชดใช้เงินให้หนึ่งแสน
กับการไม่ดำเนินคดี เรื่องนี้ถูกเปิดเผยนะครับ
เพราะเด็กไม่ทนแล้วเขียนเรียงความส่งครูคุณผู้ชม
เนื้อหาใจความบอกว่าหนูถูกพ่อเลี้ยงกระทำทางเพศ
แม่แท้ก็รู้แต่ไม่ช่วยบอกให้อดทน
เพราะพ่อเลี้ยงไม่ได้รักแม่แต่เขารักลูก
เอ้า จะเลี้ยงดูส่งเสียลูกไปจนตายแต่เด็กกลัวไม่อยากให้เขาทำอีก
ไม่ชอบเขาหนูต้องทนทุกข์ไม่รู้จะขอให้ใครช่วย
ครูก็เลยเรียกเด็กมาถามจนทราบว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน
แล้วแม่ไม่ช่วยจริงฮะพ่อแท้เนี่ยของเด็กนะครับ
เล่าบอกว่าต้นปีเขากับแม่เนี่ยเลิกกันเลิกกันลูกก็ไปอยู่ในความดูแลของ
อดีตภรรยากับสามีใหม่เมษายนอดีตภรรยาขอลูกสาวไปอยู่ด้วย
เขาก็ไม่ว่าอะไรต่อมารู้สึกผิดสังเกตอดีตภรรยาพยายามกีดกัน
ไม่ให้คุยกับลูกไม่ให้โทรคุยกับลูกสอบถามลูกลูกบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน
สองครั้งครั้งแรกยี่สิบเจ็ดเมษายนแม่ออกไปทำงาน
พ่อเลี้ยงข่มขืนในห้องเช่าดิ้นขัดขืนแต่สู้แรงไม่ไหวหรอก
ครั้งที่สองปลายเดือนพฤษภาคมช่วงกลางดึกนอนอยู่ในห้องกันสามคนเนี่ยนะคุณผู้ชม
พ่อเลี้ยงข่มขืนอีกฮะเด็กพยายามสะกิดเรียกแม่แต่แม่ไม่ยอมตื่น
พอตอนเช้าบอกแม่แม่ก็เฉยบอกให้อดทนเพราะเขาจะได้เลี้ยงเราตลอดไป
กรกฎาคมพ่อเลี้ยงโทรมาขอไก่เกลี่ย
จะชดเชยนะฮะโดยจะให้เงินแต่อย่าเอาเรื่องนะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ลูกมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่มากแล้วซึมเศร้าแล้ว
ตำรวจสพลำลูกกาพาตัวพ่อเลี้ยงนะฮะ นะครับ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี

ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามว่าจะขอโทษหรือมีอะไรจะพูดไหม
แต่เจ้าตัวสีหน้าเคร่งเครียดนะนี่คุณผู้ชมครับตอนพาตัวออกมา

ตำรวจแจ้งข้อหานะครับข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยเด็กนั้นไม่สามารถขัดขืนได้
และกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีครับ